ที่ภูเก็ตนะคะมีพนักงานของโรงแรมแห่งหนึ่ง
เขาออกมารวมตัวกันประท้วง ชูป้ายแสดงความไม่พอใจทนายตั้ม
หลังจากที่ทนายตั้มคือลงพื้นที่ไป ช่วงนี้แกเปิดทั่วเลยหลายเรื่อง
แล้วก็แฉบอกว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยคือมีการเปิดให้บริการสถานบันเทิงด้วย
ฝ่าฝืนมาตรการป้องกันโควิดด้วยนะคะ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยที่ทนายตั้มเขาลงพื้นที่ไปค่ะ
คือตอนนี้นะครับมีชาวบ้านที่ป่าตองเนี่ย
ได้ความเดือดร้อนมาเยอะมากนะครับว่าเนี่ยที่โรงแรมแห่งเนี้ยนะครับ
เปิดเกินเวลาเปิดถึงตีสามตีสี่ตอนนี้เวลาไหนแล้วนะครับ
ได้ยินเพลงไหมนี่คือเอ่อวันที่สิบหกเดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะ วันที่ สิบหก เมษายนตอนนี้ตีสองนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ค่ะ ตีสองอันนี้คือคลิปที่ทนายตั้มเขาคือพาไปดูเลย ตีสอง
ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เนี่ยค่ะหลังจากที่คลิปบนรถเนี่ย
ทนายตั้มก็พาเดินเข้าไปเลยนะคะภายในก็จะเห็นมีแสงสีเสียงเปิดให้บริการเหมือนสถานการณ์ปกติ
และผู้ใช้บริการก็ไม่น้อยเลยเยอะมากส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
และไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนี่สิคะทนายตั้มก็เลยโพสต์ภาพ
ว่ามีบารากูอยู่ด้วยในงานบอกว่าเนี่ยผมแกล้งสั่งบารากู
ยังกล้าเอามาให้ผมด้วยนะมันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอทนายตั้มตั้งคำถามนะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทนายตั้มอ้างว่าได้รับร้องเรียนจากชาวบ้าน
โรงแรมนี้เปิดให้บริการสถานบันเทิงเกินเวลามานานแล้ว
ก็เลยลงพื้นที่มาด้วยตัวเองมาตรวจสอบดู และหลังจากที่ทนายตั้มโพสต์เรื่องราวนี้
โพสต์คลิปนี้ค่ะพนักงานโรงแรมบางส่วนไม่พอใจนะคะ
มารวมตัวกันชูป้ายประท้วงต่อว่าทนายตั้มว่าหิวแสง
ป้ายนี่ใช้ถ้อยคำรุนแรงเลยนะถึงขั้นขับไล่ก็มีนะคะ
ตัวแทนของพนักงานบอกว่าไม่มีใครอยากฝ่าฝืนกฎหมาย
แต่ที่ต้องทำเพราะความอยู่รอดนะคะ
ฟังเสียงของทางพนักงานโรงแรมหน่อยค่ะ
อันนี้คือเสียงของทางพนักงานนะคะเขาก็ว่าเขาก็เดือดร้อนเขาต้องอยู่รอด
แต่ว่าจริงแล้วมันก็มีเรื่องของกฎหมายไงคะ
ทุกคนในบ้านเมืองก็ต้องทำตามกฎหมายใช่ไหมคะ
ช่วงเช้าวันนี้ทนายตั้มโพสต์ภาพเหมือนหัวจะปวด
และข้อความระบุว่าเจอกลุ่มคนภูเก็ตที่เห็นผิดเป็นชอบ
เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งโดยไม่สนใจกฎหมาย
และไม่สนว่าการเปิดสถานบันเทิงแบบไม่มีใบอนุญาต
และเปิดเกินเวลาสร้างมลภาวะทางเสียง
ทำเอาชาวบ้านในพื้นที่ไม่ต้องหลับต้องนอนนะคะ
แล้วมีคนมานับร้อยคนมาถือป้ายด่าผม
กดดันผมว่าผมหิวแสงหรือใช้ถ้อยคำแรงๆมากมาย
บอกเลยว่าผมไม่โกรธเพราะลายมือเดียวกันมาเลยสงสัยนายสั่ง
แต่โกรธคำเดียวค่ะที่เรียกผมว่าไอ้แก่

นายตั้มบอกคำนี้เนี่ยเจ็บจี๊ด
ที่เจ็บไม่ใช่เพราะอายุแต่เจ็บเพราะคนถือป้าย
หุ่นทั้งหน้าไปไกลกว่าผมเยอะ
รอบหน้าช่วยคัดในแบบมาถือป้าย
อันนี้ทนายตั้มเขาตอบโต้นะคะ
ส่วนเรื่องของความปลอดภัยผมไม่ห่วงมาก
เพราะถ้าขนาดทนายที่คนรู้จักมากหน้าหลายตา
ถูกทำร้ายในจังหวัดที่เขาลือกันว่าไม่มีมาเฟียไม่มีอันตราย
ทั้งที่ออกมาพูดเพื่อผลประโยชน์ของคนในพื้นที่
ผู้หลักผู้ใหญ่จะเสียแน่นอนก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ
โอ้โหทนายตั้มก็โพสต์ยาวเลยนะคะ

ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ตรวจเยี่ยมจุดตรวจ
บริการประชาชนช่วงเทศกาลสงการค่ะ

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งอยู่แล้วว่า
การเปิดสถานบริการต้องไม่เกินยี่สิบสามนาฬิกา
และสถานบริการที่มีปัญหาหรือเกิดเรื่องนั้น
ไม่ใช่สถานบริการแต่เป็นโรงแรม
จึงสั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
และผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต

ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อืม